เหตุการณ์น้ำท่วมในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะ
สร้างความเสียหายอย่างมหาศาลค่ะแต่ด้วยสายพระเนธอันยาวไกล
และความห่วงใยประสบกรณิกรของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ทรงมีพระราชดำริช่วยเหลือจนเป็นที่มาของโครงการบรรเทาอุทกภัยอำเภอหาดใหญ่
เนื่องมาจากพระราชดำริที่สามารถช่วยเหลือประสบกรณิกร
ให้รอดพ้นจากวิกฤตน้ำท่วมได้ ติดตามได้จากรายงานของคุณวัชรีดวงใสค่ะ
ฝนตกติดต่อกันประมาณ เป็นอาทิตย์นะครับ
และหลังจากนั้นก็พอฝนตกติดต่อกันวันวันวันสุดท้ายก่อนที่น้ำจะท่วมหนัก
ก็คือประมาณ สาม ชั่วโมงติดต่อกันเลย

และหลังจากนั้นเนี่ยพอฝนตกหนักฝนมันก็หยุดไปช่วงหนึ่ง
พอช่วงหลังจากที่ฝนตกเนี่ยจากเดิมที่น้ำเราก็จะเห็นตอนแรกเนี่ยครับ

แล้วพอดูไปเรื่อยเนี่ยน้ำเริ่มเปลี่ยนสี
แล้วก็มีความสูงขึ้นทีละเม็ดทีละเม็ดทีละเม็ด
พอรู้ตัวอีกทีนึงเนี่ยคือน้ำท่วมอยู่ประมาณห้าเมตร
แล้วก็หลังจากนั้นก็คืนนั้นนะครับมีฝนตกซ้ำมาอีกครั้งหนึ่ง
และตื่นมาตอนเช้าก็สูง หก เมตร เจ็ด เมตรในที่สุดก็สูงสุด สิบ เมตรครับ
บ้านเดิมผมเนี่ยเป็นสองชั้น ชั้นล่างนี่คือใช้ไม่ได้เลยครับ
ของทั้งหมดที่อยู่ชั้นล่างเนี่ยก็ยกขึ้นข้างบน
บางอย่างที่ยกไม่ทันเพราะว่ามันตกมาตอนกลางคืนนะครับก็เสียหายไปเลย
คำบอกเล่าจากปากนายวุฒิวัฒน์สังสินชัย ชาวอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
ผู้ประสบอุทกภัยครั้งใหญ่เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม และปี สองพั
เหตุการณ์ครั้งนั้นสร้างความเสียหายต่อพื้นที่เศรษฐกิจ ชีวิตและทรัพย์สิน
เสียหายเกือบ สองหมื่น ล้านบาท
อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเป็นส่วนหนึ่งของพื้นที่ลุ่มน้ำคลองอู่ตะเภา
ครอบคลุมอาณาบริเวณรวม สองพันสี่ร้อย ตารางกิโลเมตร
มีลักษณะเป็นแอ่งกระทะ มีคลองอู่ตะเภาเป็นคลองระบายน้ำหลัก
ก่อนหน้านี้ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เกิดอุทกภัยในลุ่มน้ำคลองอู่ตะเภา
สร้างความเสียหายกว่า สี่พัน ล้านบาท
ขณะนั้นพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮาภูมิพลอดุลยเดช
ทรงมีพระราชดำริแก้ไขปัญหาผ่านโครงการบรรเทาอุทกภัยอำเภอหาดใหญ่
โดยพระราชทานแนวทางในการแก้ปัญหาใจความส่วนหนึ่งว่า
การแก้ไขปัญหาอุทกภัย ด้วยวิธีการสร้างอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ที่คลองอู่ตะเภา
หรือตามลำน้ำสาขาเพื่อสกัดกั้นน้ำจำนวนมาก
ไม่ให้ไหลเข้าเมืองหาดใหญ่คงไม่สามารถดำเนินการได้
เพราะไม่มีทำเลที่เหมาะสม
ดังนั้นการแก้ไขและบรรเทาน้ำท่วมที่ควรพิจารณาดำเนินการ
คือการขุดคลองระบายน้ำขนาดใหญ่
แบ่งน้ำจากคลองอุตภเปาหรือรับน้ำที่ไหลลงมาท่วมตัวเมือง
ให้ระบายลงสู่ทะเลสาบสงขลาโดยเร็ว
ถ้าไปลงคลองอุตภเปาทั้งหมดเนี่ยนะ
มันน้ำจะล้นคลองอุตภเปาได้
เมื่อเป็นรอหนึ่งไปทางตะวันตกเนี่ย
น้ำแทนที่จะมาลง นะคลองอุตภเปา
ก็เรียบไปข้าวรอหนึ่งรอตามที่หนึ่งกำหนด
แล้วก็ไปลงทางปลาย อุตภเปาที่ติดกับทะเลสาบได้
นี่เป็นเรื่องที่แก้ไขปัญหาที่ว่า
ไม่ให้น้ำมาดันมาพร้อมมาอยู่ในที่อย่างเดียว

ที่สามารถรับน้ำได้เพียง สี่ร้อยถึงห้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเท่านั้น
เมื่อเกิดฝนตกหนักติดต่อกัน
มวลน้ำที่เข้าตัวเมืองหาดใหญ่แต่ละครั้ง
มากกว่า แปดร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที

อีกประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย ลูกบาศก์เมตร
จึงเกิดเป็นคลองรอหนึ่งขึ้น
ระยะทางยาวกว่า ยี่สิบ กิโลเมตร
ทำหน้าที่ผันน้ำจากคลองอุตภ
ไปลงสู่ทะเลสาบสงขลา

ถ้าไม่ไม่ไม่มีเรื่องนี้เศรษฐกิจหาดใหญ่คงระเนระนาดแล้วนะครับ

เราได้เอาพระราชดำริของท่านมาร่วมด้วย
อีกหลายๆเรื่องเช่นโครงการแก้มลิง
เราทำแก้มลิงไว้ทางฝั่งเหนือ
ซึ่งการระบายน้ำทางโน้นเนี่ยระบายน้ำได้ไม่ได้เต็มที่นัก
เนื่องจากว่าการเวรคืนอะไรต่างๆจะลำบาก
เราจึงใช้แนวคิดอื่นๆพระราชดำริของท่านที่ให้มาเนี่ยตลอด
ก็คือการทำแก้มลิงแล้วการทำคลองระบายน้ำเล็ก
ยังมีคลองระบายน้ำเล็กๆจากนี้อีกคือคลองรอสามรอสี่รอห้ารอหก
ซึ่งน้ำเหล่านี้เนี่ยจะระบายไม่เข้าตัวเมืองหาดใหญ่
ปัจจุบันโครงการบรรเทาอุทธกภัยอันเนื่องมาจากพระราชดำริ

เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำของคลองรอหนึ่ง
จาก สี่ร้อยหกสิบห้า ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที เป็น หนึ่งพันสองร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
นับเป็นความโชคดีของราษฎรในพื้นที่
ที่พระบาทสมเด็จพระปรามินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
เล็งเห็นถึงความลำบากของราศดรเสมอมา
ระแวงทุกครั้งชาวบ้าน เดือดร้อนทุกครั้งที่มีฝนตก
ชาวบ้านวิตกจริตทุกครั้งที่ฝนตกหนักในช่วงหน้าฝนนะครับ
แต่ตั้งแต่ที่มีคลองมาเนี่ยก็อยู่อยู่เย็นเป็นสุขอยู่นอนหลับ
โดยที่ไม่ต้องกังวลใดๆ เมื่อถึงช่วงฤดูหน้าฝน

โตขึ้นมาเนี่ยก็คือมีรูปท่านอยู่ที่บ้าน
คนคนนี้คือคนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในแผ่นดิน
เป็นเสมือนพ่อคนหนึ่งถ้าสมมุติว่าไม่มีพระองค์ท่าน
เราก็จะอยู่เย็นเป็นสุขแบบนี้ไม่ได้
เมื่อโครงการบรรเทาอุทกภัยอำเภอหาดใหญ่
เนื่องมาจากพระราชดำริดำเนินการแล้วเสร็จ
ปัญหาอุทกภัยของอำเภอหาดใหญ่ก็บรรเทาเบาบางลงไปมาก
แม้แต่ในปีที่มีฝนตกลงมาอย่างหนัก
แต่ชาวบ้านก็รอดพ้นจากภัยน้ำท่วมมาได้ทุกครั้ง
มีบางครั้งที่น้ำเพิ่มระดับสูงขึ้นในตัวเมือง
แต่น้ำก็ไหลลงคลองระบายน้ำ
และไหลออกทะเลสาบสงขลาได้ภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมง
นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณต่อชาวอำเภอหาดใหญ่
และประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงอย่างอเนกอนันต์ วัชรีดวงใส ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน